คุณผู้ชมคะส่วนอันนี้คือเหมือนกับว่าเคลียร์กันได้แบบ
เคลียร์กันได้อะ พี่หนิงปณิตาค่ะ อืม
ที่ตอนแรกเนี่ยฟ้องบุคคลที่สามก็คือผู้หญิงอีกคนนึงใช่ไหมคะ
ที่มาคบหากับอดีตสามีของพี่หนิงวันนี้เขาก็เหมือนกับว่าออกมาให้ข้อมูลว่า
เคลียร์ใจอะไรกันเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็ตกลงเรื่องของค่าเสียหายด้วยนะคะ
เมื่อวานขึ้นศาลศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
แต่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พี่หนิงปณิตาได้เจอหน้าจังๆกับผู้หญิงที่เป็นมือที่สามหรือบุคคลที่สาม
คุณเอ็มคือเป็นคู่กรณีอะ

ไกลเกลี่ยกันที่ศาลเนี่ยเจ็ดชั่วโมงกว่าสุดท้าย
คุณเอ็ม ผู้หญิงที่เป็นคู่กรณีของพี่หนิง ชดใช้ให้พี่หนิงสามล้านบาท อืม
ผ่อนจ่ายภายในสี่ปีแต่พี่หนิงฟ้องเรียกสิบล้านนะน้องคิง
ฟ้องเรียกสิบล้านนะก็ไกลเกลี่ยกันเกือบแปดชั่วโมงอะ
จบลงที่ขอจ่ายสามล้านนะผ่อนจ่ายให้สี่ปี
เรื่องมันก็จบแต่มันไม่ได้จบแค่ตัวเงินนะคะ
ตัวคุณเอ็มเนี่ยต้องโพสต์คลิปขอโทษพี่หนิง
แล้วต้องเปิดเป็นสาธารณะให้คนอื่นได้เห็นด้วยเนี่ยคลิปนี้ค่ะ
ต้องโพสต์คลิปขอโทษพี่หนิงปีหนึ่ง
พี่หนิงให้สัมภาษณ์หลังออกมาจากศาลนะคะบอกว่า
คิดไม่ ผิดจริงๆ นะ ที่เลือก ใช้กฎหมาย ดำเนิน การในเรื่องนี้ แต่ก็ยังเชื่อ ในสิ่งที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมา ให้ไม่ว่า จะว่าเราพินิจ หรือ
แล้วก็พูดถึงคู่กรณีก็คือคุณเอ็มว่าตอนอยู่ในศาลคุณเอ็มผู้หญิงท่านเนี้ย
ร้องไห้หนักมาก คุณหนิงอะต้องเดินไปตบบ่า แตะบ่าเบาๆเหมือนปลอบใจ ที่ทำให้เราเชื่อในสิ่งแต่
กลายเป็นคุณหนิงต้องไปปลอบใจคุณเอ็มอะเดี๋ยวลองฟังเสียงพี่หนิงหน่อยค่ะ
ตัวเขาเขาก็ร้องไห้หนักมากอะนะคะหนิงก็ก็เดินไปตบไหล่เขาก็อืม แล้วมันก็จะผ่านไป
มันก็คือบทเรียนหนึ่งว่าแล้วมันก็จะผ่านไปแต่เชื่อว่าพรุ่งนี้เขาจะมีรอยยิ้มมากขึ้น
เพราะมันไม่มันไม่อยู่ในอกอะค่ะเรามีกฎหมายเราก็แค่ใช้กฎหมายจัดการเรื่องเท่านั้น
แล้วพอใช้กฎหมายจัดการเรื่องหนิงบอกเลยว่าวันนี้หนิงคิดไม่ผิด
เพราะทุกอย่างมันจบออกมาได้ค่อนข้างสวยมากๆสวยทั้งตัวหนิงเองแล้วก็สวยทั้งตัวน้องเขา
พี่หนิงใช้คำว่าจบ สวย จบ สวยทั้งตัวพี่หนิง แล้วก็ ทั้งตัว น้องผู้หญิง อีกคนนึงก็คือคุณเอ็ม ตัวเขา เขาก็ร้องไห้หนัก มากอะนะคะแล้วก็ ก็เดินมาตบไหล่เขาก็อืม แล้วมันก็ จะผ่านไป
คุณเอ็ มก็ได้ อัดคลิป ขอโทษพี่หนิง นะคะซึ่ง ก็บอ กว่าหลัง จาก ที่เพิ่งเจอ กับพี่หนิง ก็ได้เคลียร์ปัญหากันมันก็คือบทเรียนหนึ่งว่าแล้วมันก็จะผ่านแต่ เชื่อว่าเขา จะมีรอยยิ้มมากขึ้นพอคนไม่
อยากจะขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไปสิ่งที่คิดผิด คือเชื่อคำผู้ชาย
ทั้งที่มีคนเตือนแต่ยังเชื่อในสิ่งที่เขาสร้างฝันขึ้นมา
พา ไปหา ญาติ พาไปหา ผู้ใหญ่ ทำให้ เรา เชื่อในสิ่งที่ ผู้ชายเขา พูด ครอบครัวก็เปลี่ยน แต่ก็ยัง เชื่อในสิ่งที่เขาสร้าง ฝันขึ้น มาให้ ไม่ว่าจะว่ารักพี่หนิง
ผู้ชายบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยคดีแต่สุดท้ายผู้ชายบอกว่าก็ไปสู้เอาเองก็แล้วกัน
คุณเอ็มบอ กว่า กลาย เป็นว่า คน ที่ช่วย เอ็ม คือพี่หนิง ที่ ทำให้เรา เชื่อใน สิ่งที่เขาพูด
พี่หนิงเป็นคนช่วย เข้าใจและให้อภัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ก็อยากจะขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไป สิ่งที่คิดผิดเชื่อคำผู้ชาย ทั้งๆที่มีคนเตือน ครอบครัวก็เตือน แต่ก็ยังเชื่อในสิ่งที่เขาสร้างฝันขึ้นมาให้ และเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยในคดีนี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาไปเขาแค่พูดว่าก็ไปสู้กันเองแล้วกัน คนที่ช่วยเอ็มนะตอนนี้คือพี่หนิง
และสิ่งหนึ่งที่เอ็มเคยได้ยินพี่หนิงพูดว่าเป็นพ่อที่ดีให้ได้สักครั้ง
จากการกระทำของเขาในครั้งนี้เอ็มคิดว่าเขาไม่น่าจะดูแลใครได้ในชีวิตของเขาเลย
คุณผู้ชมคะคือก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวพี่หนิงเองก็อยากค่ะ
จากอดีตสามีเรียบร้อยนะคะพี่หนิงก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลตัวเอง
แต่ยังอยู่บ้านเดียวกันตามข้อตกลงซึ่งเรื่องของการหย่าก็เปิดเผยออกมาจากปากของอดีตสามีพี่หนิงนั่นแหละ
แล้วก็พูดเอาไว้ในรายการเยอะมากเลย
คุณผู้ชมลองย้อนไปฟังดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

ปีที่เราแต่งงาน
เราเห็นแก่ตัวในการที่พอเราเลิกกับภรรยาเก่า

คือจินรู้สึกว่าแบบจินผิดนะจินผิดมาก

ว่าเตือนสติให้น้องมันกลับมาคิดนิดนึง

ก็รักในฐานะที่เขาเป็นแม่ของลูก
แต่เขาเป็นผู้หญิงเก่งนะ
เก่งเขาแล้วแล้วอย่างเงี้ยโอเคเลย
เรา จบชีวิตคู่กันในสาในฐานะสามีภรรยากันแล้ว
แต่เรายังเป็นพ่อแม่ที่ของลูก

นี่ค่ะก็อย่างที่พี่หนิงพูดนะคะ
ก็ถือว่าเรื่องนี้จบลงด้วยกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย

ก็คิดไม่ผิดที่ใช้กฎหมายในการแก้ไขปัญหา